คุณผู้ชมคะทีนี้ไปดูเรื่องของที่ดินกันหน่อย

ก่อนหน้านี้เราเคยเสนอข่าวเรื่องของการแบ่งแย่งที่ดิน
ระหว่างพี่น้องคนในครอบครัวด้วยกันเอง
เมื่อคุณตาคนหนึ่งหรือคุณพ่อนี่แหละค่ะ
มีการแบ่งที่ดินให้กับลูกทั้งห้าคน
แล้วให้ลูกคนสุดท้องคนที่ห้าเป็นคนจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้อง
แต่ณเวลานั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่รู้อะไรยังไงอีท่าไหน
กลายเป็นทั้งคุณตาเนี่ยคุณพ่อเนี่ย
รวมไปถึงพี่น้องอีกสี่คนถูก
น้องสาวคนสุดท้องเนี่ยไล่ที่
ก็เพราะว่าทนายตั้มรับทำคดีนี้ให้ค่ะ

คุณลุงเนี่ยนะคะคือมีบ้านที่พักอาศัยมาแล้วหลายสิบปี
แล้วก็มีการจัดสรรที่ดินให้กับลูก
แล้วปรากฏว่าให้กับลูกสาวคนที่ห้า

กลายเป็นไปถูกลูกสาวคนนี้ฟ้องไล่ที่ให้ออกจากที่ดินไป
ทีนี้ทางด้านของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มค่ะ
ก็พาลุงจำนงแล้วก็ลูกเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกบินบุรีนะคะ
ก็ไปยื่นฟ้องลูกคนนี้นางนภาพรในข้อหาหรือฐานความผิด
ถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณ
อ่าทีนี้ทนายตั้มบอกแบบนี้ว่า มันมีเรื่องว่าทางด้านของลูกที่ชื่อว่าคุณนภาพรเนี่ย
ไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งแล้วก็ไปเล่าสิ่งที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง
คุณตาบอกว่าที่ดินตรงนี้เคยมีการคือเอาไปไว้อยู่กับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
แล้วจะไปถ่ายถอนตอนนั้นเนี่ยมันสักประมาณสี่แสน
เงินไม่พอคุณตาจำนงเขาก็เลยไปขอยืมลูกสาวคนนี้แหละค่ะ
คุณนภาพรเอามาแสนหนึ่งแต่ตายืนยันว่าแสนหนึ่งอันเนี้ย
คืนให้ลูกไปแล้วแล้วเงินทั้งหมดก็เท่ากับว่ากลายเป็นเงินของคุณตาเอง
แต่คุณนภาพรเนี่ยลูกสาวคนนี้ไปบอกและให้สัมภาษณ์ว่า
จริงเป็นเงินของเธอเองทั้งหมด
แน่นอนว่าเรื่องนี้คุณตาได้รับความเสียหาย
ทนายตั้มบอกว่ามันก็เป็นเหตุให้มีการเพิกถอนการ

ทนายตั้มบอกเพิ่มเติมก็คือช่วงระหว่างเดือนมกราคม
ที่คุณตาไม่สบายเหมือนกับที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้เนี่ย
ลูกคนอื่นเคยบอกว่าตาจำนงเนี่ยแกต้องไปให้คีโม
เหมือนกับแกเป็นมะเร็งด้วยและรักษาตัวอยู่นะคะ
ทนายตั้มบอกว่าช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคือคุณตาไม่สบาย
ทางนภาพรจริงก็สามารถมาดูแลได้แต่ไม่เคยมาดูแล
และยังไปฟ้องขับไล่ญาติพี่น้องด้วย
ซึ่งคุณตาอยู่บ้านหลังนี้สุดท้ายเนี่ยแม้จะบอกว่าไม่ได้ไล่พ่อ
แต่มาไล่ที่ก็คือให้คนอื่นออกไปเท่ากับคุณตาเองก็ต้องออกเหมือนกัน
ทีนี้ถามว่าอ้าวทนายตั้มแล้วเนี่ยต้องเสียค่าทำคดีไหมตาจำนงเนี่ย
ทนายตั้มบอกแบบนี้ว่าอันเนี้ยนะคะ
คือมีการจริงก็อย่าไปเรียกว่าเป็นเชิงเก็บเงินเลย

มีการเก็บค่าทำคดียี่สิบบาท
ซึ่งคุณตาก็จ่ายให้ทนายสิทธาทนายตั้มเรียบร้อยแล้วค่ะ